ทีนี้มาดูหน่อยนะคะความเคลื่อนไหวของกลุ่มแก่นำต่าง
ที่ยังคงอยู่ในห้องขังยังไม่ได้รับการประกันตัว
ไม้เพนกวินรุ้งค่ะเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะก็ลงพื้นที่ค่ะ
เดินทางเข้าไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วก็ทันทสถานหญิงกลาง
ไปตรวจสอบความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังแล้วก็รักษาความปลอดภัยต่าง
ภายหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาปักหลักปราศัยเมื่อหลายวันก่อน
ทีนี้การเดินทางไปเรือนจำครั้งนี้ของคุณสมศักดิ์เนี่ยได้มีโอกาสเนี่ย
เป็นภาพนี้ออกมานะ นั่งพูด คุย ใช่กับกลุ่มแกนนำอย่างรุ้ง เออไป นั่งคุยเลย คุณ
อย่างเพนกวินแล้วอย่างไม้ด้วยนะคะแต่เราก็พยายามที่จะสอบถามเหมือนกันว่าคุยอะไรกันนะ
คุณสมศักดิ์ไม่เปิดเผย ใช่ไม่มีการเปิดเผยว่ามีการพูดคุยเรื่องอะไรกันนะคะ
คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าจากภาพเนี่ยรุ้งเนี่ยตอนนี้ตัดผมสั้นแล้ว
แล้วก็ผมก็สีดำนะคะสวมใส่ชุดผู้ต้องขังสีน้ำตาล
ส่วนเพนกวินแล้วก็ไม้ตัดผมสั้นเช่นเดียวกันแต่ว่าสวมใส่เสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นนะคะ
นี่นี่ภาพนี้เป็นรุ้งนะฮะ ผมดำแล้วนะ จากที่เคยเป็นสีทองนะฮะ
ก็เป็นไปตามระเบียบของราชธรรมนะฮะแต่ทีนี้ครับสิบโมงที่ผ่านมาเนี่ย
คณาจารย์จากธรรมศาสตร์นะฮะก็ตอนแรกได้มีการนัดสื่อมวลชนเหมือนกัน
เพราะว่าคณาจารย์จะไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
จะไปเยี่ยมรุ้งกับเพนกวินในฐานะของนักศึกษาไงคุณ
นักศึกษาธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ทางอาจารย์เนี่ย
ก็จะนำตำราเรียนนำชีสประกอบการเรียนให้สองคนเนี่ย
ได้อ่านขณะที่ถูกควบคุมตัวนะฮะแล้วก็จะมีการแถลงการเรื่องข้อเรียกร้อง
ขอให้ปล่อยตัวนักศึกษาและประชาชนที่ถูกควบคุมตัวอยู่นะครับ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวในส่วนของเรื่องของการชุมนุม
แล้วก็ความเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างเดี๋ยวเราจะหยอดไว้ในข่าวสารไว้อย่างต่อเนื่องนี่แหละ
นะครับสลับสับเปลี่ยนกับข่าวอื่นๆด้วยนะครับ